ค่ะมาแชร์กันต่อนะคะเป็นลักษณะของการแชร์เรื่องราวในจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะขับรถไปแล้วรถเขาก็มีกล้องหน้ารถ
แล้วก็บันทึกภาพสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้า
สิ่งที่เขาเห็นในขณะที่เขาขับรถคือมีรถคันหนึ่งขับอยู่ด้านหน้าและเซไปเซมา

เลื้อยไปเลื้อยมาไม่ได้เป็นลักษณะของสลาลมหักหลบอะไรนะ
แต่ว่าเป็นการเขาบอกว่าเขาเดาน่าจะเมาแล้วค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายไปชนรถจักรยานยนต์ซึ่งเขาขี่ช้าอยู่ข้างทาง
แล้วก็หลบหนีไปอีกด้วยนะคะเอาไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นจะเงียบนิ่งหน่อยนะแต่ให้ดูภาพนะคะ
สายไปสายมาแล้วลูกศรสีเขียวก็ล้มลงก็คือรถจักรยานยนต์ล้มลง
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนสีเขียวจะเป็นเหยื่อเสมอ
สีแดงจะเป็นคนก่อเหตุเสมอในข่าวของเราในทุกข่าวของไทยรัฐทีวีนะ
สีเขียวคือรถจักรยานยนต์ข่าวนี้นะคะ
ล้มลงไปเรียบร้อยแล้วเขาคนที่ขับตามมาต้องจอดและลงไปช่วย

หายออกไปจากเฟรมเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ค่ะ
ถูกแชร์โดยเฟซบุ๊คที่มีผู้ใช้ชื่อว่าณทีนามสกุล
ขออนุญาตไม่อ่านนะคะอ่านไม่ออกนะคะ
ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ได้โพสต์คลิปวิดีโอความยาวประมาณสามนาทีครึ่ง
เป็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเกิดจากกล้องหน้ารถของตัวเองนี่แหละ

ระหว่างที่ขับรถตามรถยี่ห้อนิสสันจุ๊กสีขาว
อนุญาตจะต้องบอกชื่อยี่ห้อแล้วก็รุ่นด้วยนะคะ

มีพฤติกรรมขับรถลักษณะคล้ายกับคนเมาเนี่ย

ซ้ายนะแล้วไปชนรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
แล้วช่วงนั้นเขาบอกว่าขับด้วยความเร็วพอสมควร
เพราะว่าเขาขับตามเนี่ยเกินประมาณอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

โดยเจ้าของคลิปขับตามรถดังกล่าวมาเป็นระยะเวลาประมาณ
จนกระทั่งช่วงท้ายคลิปเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เพราะว่ารถจุ๊กสีขาวคันนี้ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
ซึ่งวิ่งอยู่ริมทางเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงข้ามหมู่บ้านเอื้ออาทร
ในตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
จากนั้นจุ๊กสีขาวคันนี้ค่ะหายไปเลย
เขาบอกว่าไปแบบหน้าตาเฉย
จนกระทั่งเจ้าของคลิปต้องจอดรถลงไปช่วยคนเจ็บ
ส่วนเนี่ยจุ๊กสีขาวก็หายไปเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดมีข่าวแบบนี้นะคะบอกว่าเจ้าของ เฟซบุ๊ก
เขามีการแจ้งความคืบหน้าในสิ่งที่เขาเอาคลิปมาลงไป
เขาบอกว่าคนที่ขับรถสีขาวคันนี้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
บางคนที่ดูแล้วก็สงสัยว่าอ้าวแล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะคะ
คือช่วงนั้นเขาขี่ค่อนข้างช้านะคะ
เขาก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วคนที่ขับรถหลังตามมาเนี่ย
นำตัวส่งโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ